เรื่องของหวย สิบสอง ล้านที่บุรีรัมย์
ระหว่างแม่ยายกับลูกเขย
อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการพิสูจน์
ว่าหวยสุดท้ายมันมีจริงไหมหรือยังไง

แต่กรณีนี้มีแม่ยายเขาไปแจ้งความ
กับทางด้านลูกเขยวัย สิบห้า ปีในข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วย
ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าเมื่อวานนี้ค่ะ
แม่ยายไปถอนแจ้งความกรณีภาคผู้เยาว์แล้วนะคะ
อะไล่เรียงเหตุการณ์นี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
กับกรณีหวยอลละเวง สิบสอง ล้านบาท
เกิดขึ้นในอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ลูกเขยวัยสิบห้าปีไปแจ้งกับตำรวจ
ว่าถูกแม่ยายคือนางมานิดเต็มปักศรีอายุ สี่สิบสี่ ปี

งวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีนี้นะคะ
ยักยอกไปสองใบก็มูลค่าสิบสองล้านอะ
และต่อมาศาลก็ยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
หลังจากนั้นค่ะทางฝั่งแม่ยาย

ก็แจ้งความกลับลูกเขยวัย สิบห้า ปีฐานฟ้องเท็จ

เพราะว่าลูกสาวของนางมานิดอายุสิบสี่ปี
แต่ไปอยู่กับทางด้านฝั่งผู้ชายแล้ว
ล่าสุดค่ะทางด้านนางมานิดก็เดินทาง
พบร้อยตำรวจเอกพงศกรวิเศษนอก
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีที่สพนหงเนี่ยนะคะ
ขอถอนแจ้งความลูกเขยในข้อหาพรากผู้เยาว์
นางมานิดให้เหตุผลบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
จนถึงทุกวันนี้นะลูกสาวแท้เนี่ย
อิ๋ววัยสิบสี่ปีไม่เคยติดต่อมาหาแม่เลย
แม่ก็ทำใจแล้วแหละว่าลูกคงไม่กลับมาหาแม่อีกแล้ว
ลูกก็คงเลือกไปแล้วว่าจะอยู่กับทางฝั่งผู้ชาย
ดังนั้นแม่ก็ไม่รู้จะกดดันไม่รู้ว่าจะเรียกร้องอะไร
ประกอบกับแม่บอกว่าไม่อยากยุ่งยากด้วยค่ะคุณผู้ชม
เดินทางไปศาลมันก็มีค่าใช้จ่ายเสียเวลา
ฐานะก็ยากจนไม่มีเงิน
ทีนี้เรื่องที่แจ้งความเอาไว้ที่สพนางรองอีกข้อหาหนึ่ง
คือข้อหาเรื่องของการฟ้องเท็จแล้วก็เบิกความเท็จ
แม่ยืนยันนะคะว่ายังเอาผิดตามกฎหมายอยู่
จะได้เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ว่าฉันเนี่ย
ไม่เคยยักยอกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านบาทรางวัลที่หนึ่งตามที่ลูกเขยกล่าวหา
แม้ว่าทางด้านนางมานิดเนี่ยจะถอนแจ้งความเอ่อเรื่องของพรากผู้เยาว์ไปแล้ว
แต่ทางคดียังคงต้องดำเนินการต่อนะคะ
เพราะว่าเรื่องคดีของลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านเนี่ยถือว่าเป็นคดีอาญา
ไม่สามารถยอมความได้แล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวน
เชิญลูกสาวของนางมานิดซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดี
มาสอบปากคำด้วยเพื่อที่จะได้ให้ข้อเท็จจริงนะคะ
ว่าท้องที่ที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองหง

เพราะว่ามันมีเรื่องของเขตอำนาจในการสอบสวนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อทางด้านฝากฝั่งของผู้เสียหายไม่ได้
ส่วนกรณีที่ลูกเขยแจ้งความกล่าวหานางมานิด
ว่ายักยอกลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ได้รับการประสานจากทางกองสลากแล้วนะคะ

บอกว่าตอนนี้กำลังทำเรื่องของการส่งสลากชุดที่มีการกล่าวอ้าง
ว่ามีการถูกรางวัลที่หนึ่งให้กับทางกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
ว่ามีการเซ็นชื่อของผู้กล่าวอ้างหรือไม่
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีการบอกว่าเซ็นชื่อเอาไว้ที่หลังสลากเนี่ยใบหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวคิดว่าเร็วนี้น่าจะทราบผลกันนะคะ
ส่วนทางด้านฝั่งลูกสาวเขาก็บอกไปถึงแม่ด้วยนะ

อยากให้แม่รักษาสุขภาพแล้วก็